เอาพอหน้ามาด้วยบอร์ดมาด้วย ถ่ายภาพนะคะรบกวนให้ถ่ายภาพวิดีโอนะคะ อันนี้มีนน

เขาอ้างว่า น้ำพึ่งหง
พึ่งนำไปพึ่งมันนำไปได้
ไม่รับไม่นอน หวา ไม่เกิน ไม่เกินห้าโอห์มใช่ไหม ไอ้ถึงไฟสนามเนี่ยของความกด ตัวอย่าง ก็ตุ้ย

อย่าให้เลยได้อย่าจะต้มไปก่อน คือใบบัวบางทีเท้ามันลงลึกลงปีปีปี
ว่าว่าเออมันเป็นความประมาทหรือเป็นอุบัติเหตุหรือเหตุสุดวิสัยมันก็สามารถที่จะบอกได้ ไม่ใช่ว่าที่กล่าวหาว่าเทศบาล ผิดไม่ผิดเราก็อยากรู้ข้อเท็จจริง เอาปะ เลยนะ ไฟอะข้างในอะนะ ไฟอะหลัว ผม ผมรบกวนที่ ถ้ายกเป็นเอกสารใช่ไหมครับถ่ายรูปประกอบแล้วก็ชี้ มันเป็น ช่อง เนี่ย

สองเส้น รอยไฟอ๋

นี่คณะ หลัวเข้าไปเนี้ย เออ ใช่นี่เหรอ ช่วยช่วยกันใต้เลยครับละเอียดเลยครับ บางทีผมใต้ละเอียดเดี๋ยวค่อยก็ย้อนหลังกัน เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้จัง จ่ายข้างในนั่นเลย
เหลก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวก็ใต้ทีเดียวกัน เดี๋ยวใช้กันต้องไปเลย โอเค
ที่เสียถูกไหมคะ ทั้งคู่จะมีเพื่อน
เขาอีกคนนึงด้วย คนคนที่รอดนะครับหน้าหน้าตา
จบฝรั่งเลย ไอเออไม่ตะกี้ก็ได้เจอน้อง
เขาเขารอดละเขาเขาแต่ว่าเขายัง โดน อันนั้นโดนโดนคนแรก
โดนด้วยกันเลยครับ พร้อมด้วยกันเลย พร้อมกันเลย อ๋อคนแรก
โดนก่อน หกโมงยี่สิบครับ ก็คือมี ได้ได้ยินเสียงแล้วว่า